ไปดูเรื่องกฎกติกากันอีกครั้งดีกว่า
วันอาทิตย์นี้จะได้ดูการแข่งขันกันให้สนุกนะคะ
ไปติดตามกฎการแข่งขันกับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
สร้างความระทึกใจบนฟากฟ้า

เพื่อสร้างอรรถรสให้กับการชมการแข่งขัน
ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย
นักบินจะสตาร์ทเครื่องพร้อมกันบนรันเวย์
ก่อนจะออกตัวเมื่อกรรมการโบกทงสีเขียว
การแข่งขันจะเริ่มขึ้นณบัตรนั้น
นักบินจะบินวนทางซ้ายเป็นระยะทาง แปด รอบรอบละ ห้า กิโลเมตร
โดยใช้ความเร็วที่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยจะต้องบินในขอบเขตที่กำหนด
บินที่ความสูงจากพื้นดินในระยะประมาณ สิบ เมตร
ซึ่งกติกาการแข่งขันคล้ายกับมอเตอร์สปอร์ตทั่วไป
คือผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกก็จะคว้าชัยชนะไปครอง
ส่วนตัวเครื่องยนต์จะมีทีมงานที่คอยตกแต่งและดูแลเครื่องยนต์
เพื่อให้คงสมรรถนะการทำงานได้อย่างสมบูรณ์ก่อนที่การบินจะเริ่มขึ้น
นักแข่งทั้ง สิบหก คนจะเริ่มการแข่งขันในรอบแรก

เพื่อคัดเลือกผู้ทำเวลาดีที่สุดแปดลำดับแรก

โดยแข่งขันพร้อมกันทั้งแปดลำ

ร่วมกับอีกหกคนที่ยังคงทำผลงานดีที่สุด

ผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่ง

ในบรรดานักแข่งสุดยอดทั้ง สิบหก คน
ใครจะคว้าแชมป์บนผืนแผ่นดินไทย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน